สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลาในการตรวจสอบสภาพอากาศในรู้ก่อน
ร้อนหนาวกับผมสิบสกุลพันธ์ดีแล้วนะครับ
ถามมานะครับว่าสภาพอากาศในสุดสัปดาห์แบบนี้จะเป็นอย่างไร

เพราะว่าสภาพอากาศยังคงแปรปรวนอยู่สักระยะ

มีทั้งยังหนาวมีทั้งเย็นแล้วก็มีทั้งฝน
รวมถึงสภาพอากาศที่ร้อนในตอนกลางวันนะครับ
ภาคจะเป็นอย่างไรในช่วงวันเสาร์อาทิตย์
ตรวจสอบกันพร้อมกันเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับภาคต่างนะครับก็ยังเกิดฝนตกได้บ้าง
เพราะว่าอิทธิพลของนี่แหละครับ
มวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูง
สีฟ้าแบบนี้จากประเทศจีนที่มีกำลังแรง
ได้แผลลงมาปกคลุมในบ้านเราแล้วนะครับ
แผลลงมาปกคลุมในส่วนของพื้นที่ภาคอีสานก่อน
ภาคอีสานวันสองวันที่ผ่านมามีฝนตกไปแล้ว
แล้วก็ไล่เลี่ยงในการตกในพื้นที่ภาคอื่นด้วย
เช่นภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคเหนือนะครับ
ก็หลังจากที่ฝนตกมาวันสองวันแล้ว

ภาคเลยอุณหภูมิจะลดลงไปประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็น
แผลลงมาปกคลุมแล้วก็ทำให้ฝนตกในระยะแรก
หลังจากนั้นก็จะแปรเปลี่ยนเป็นเรื่องของสภาพอากาศเย็นนะครับ
ดังนั้นใครที่เผชิญฝนไปวันสองวัน
ก็มาเจอกับอากาศที่เย็นขึ้นนะครับ

ดังนั้นต้องเฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพของตัวท่านเองด้วยนะครับ
เพราะว่ากลางวันก็ยังอากาศร้อนอยู่นะครับ
ถามว่าฝนยังตกอยู่ไหมในวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้
ยังมีพื้นที่ที่ต้องเตือนกันนะครับ
พื้นที่ที่เสี่ยงฝนตกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคกลาง

อย่างที่นครสวรรค์กำแพงเพชรอุทัยธานีราชบุรีนะครับ
แล้วก็ยังมีจังหวัดต่างที่ต้องเตือนกันอีก
นั่นก็คือภาคใต้ตอนบนคือเพชรชบุรีประจวบคลีขัน

อย่างเช่นที่ชุมพรและก็ที่จังหวัดสุราธานีนะครับ
ส่วนภาคเหนือนะครับถามว่ามีฝนไหม
ก็จะบอกคุณผู้ชมว่ายังคงมีฝนปล่อยๆอยู่บ้างนะครับในวันสองวันนี้
เพราะอย่างที่เห็นนี้นะครับมีสีเขียวสีฟ้าปกคลุมอยู่

เป็นคลื่นกระแสลมตะวันตกนะครับที่พัดปกคลุมอยู่
บริเวณทาง ตอนบนของประเทศไทยนั่นก็คือบริเวณประเทศพม่านะครับ
ก็ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นนะครับมีฝนตกเกิดขึ้นได้
แล้วก็จะมีอิทธิพลต่อฝนในบ้านเราด้วยเช่นเดียวกัน
ก็อย่างที่บอกแล้วครับสุดสัปดาห์นี้
เสาร์และวันอาทิตย์นี้กลุ่มเมฆฝนยังก่อตัวได้

แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับอย่างที่เห็นสีฟ้านี่แหละครับ
อิทธิพลจากบริเวณดังกล่าวนะครับ
แล้วก็บริเวณความกดอากาศสูงที่แผลลงมาปกคลุมในบ้านเราอยู่นะครับ
ก็เหนียวนำความชื้นนะครับ
ทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทางพื้นที่ภาคใต้
ก็มีกำลังแรงขึ้นด้วยนะครับ
ก็จะทำให้ฝนทางภาคใต้ตกอยู่นะครับ
สำหรับอุณหภูมิที่เราอยากจะตรวจสอบกันว่าลดต่ำลงไปถึงตอนไหนแล้วนะครับ
ก็ต้องเรียนแบบนี้ครับว่าอุณหภูมิโดยกลางนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส
ในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ในช่วงสุดสัปดาห์นี้
อากาศก็จะเย็นลงอย่างต่อเนื่องครับโดยในวันพรุ่งนี้วันเสาร์ครับ
พื้นที่สีเขียวที่มีอากาศเย็นอุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
จะค่อยแผ่ขยายกินพื้นที่มากขึ้นโดยเฉพาะในภาคอีสานครับ
หลังจากนั้นวันอาทิตย์บริเวณตอนบนของภาคเหนือภาคอีสาน
จะเริ่มมีสีฟ้าคือมีอากาศหนาวลงมาแตะบริเวณบางส่วนแล้วนะครับ
ส่วนภาพรวมสภาพอากาศในแต่ละภาคจะเป็นอย่างไรนั้น
ตรวจสอบไล่เลี่ยงเป็นรายภาคกันเลยนะครับ
เหนือนั้นมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด
อุณหภูมิต่ำสุดบนยอดดอยนะครับ ห้าถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ในขณะที่อุณหภูมิในพื้นราบ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส

ในขณะที่วันนี้ยังมีโอกาสเกิดฝนได้
ในพื้นที่ภาคเหนือเป็นฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นะครับตกที่ภาคเหนือตอนล่างคือสุโขทัยพิศนุโลก
กำแพงเพชรตากพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ ไปดูที่ภาคอีสานกันบ้างนะครับภาคอีสานตอนนี้มีอากาศเย็นอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสส่วนบริเวณยอดภูนั้นมีอากาศหนาวครับอุณห
องศาเซลเซียส นอกจากนี้ยังมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งครับ
ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี
ศรีสะเกษบุรีรำสุรินทร์นครราชศรีมาและชัยภูมิครับ

มีเมฆเป็นส่วนมากยังดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับ
แล้วก็มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่

ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี
แล้วก็ที่จังหวัดราชบุรีครับ

ก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่

ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับก็ยังคงตกต่อเนื่องครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับหรือฝั่งตะวันออกเนี่ยนะครับมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง
ส่วนมากนะครับก็ตกที่เพชรบุรีประจวบคิริคัน
ชุมพรสุราธานี และก็นครศรีธรรมราช

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับ
ย้ายฝั่งมาตรวจสอบภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันกันบ้าง
มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่

ห่างฝั่งนั้นคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรครับ

วันนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนติดต่อกันมา สองสาม วันแล้ว
นะครับกับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
ส่วนสูงสุดตอนกลางวันนะครับอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ

ใครจะเดินทางไปต่างประเทศในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้
ก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิด
ตอนนี้เคลื่อนตัวอยู่บริเวณตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์แล้วนะครับ
มีทิศทางการเคลื่อนที่ฝั่งตะวันตก
ว่าหลังเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้
ก็จะมีแนวโน้มพัฒนาเป็นพายุโซนร้อนได้นะครับ
ดังนั้นใครจะเดินทางไปยังประเทศฟิลิปปินส
ใกล้เคียงในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะจะมีฝนตกหนักคลื่นลมแรง
แล้วก็พายุลูกนี้นะครับยังไม่ส่งผลกระทบต่อบ้านเรา
แต่ว่าก็ไม่แน่นะครับต้องตรวจสอบกันอย่างใกล้ชิด
ว่าเขาจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางอย่างไรนะครับ

ดังนั้นเตรียมกายแล้วก็เตรียมใจของท่านให้พร้อม
รับมือกับสภาพอากาศที่ยังเปลี่ยนแปลงนะครับ
แต่ว่าสัปดาห์หน้าลมหนาวหอบมาพัดในบ้านเราแน่นอนนะครับ
ดังนั้นเราก็ต้องเตรียมรับลมหนาวด้วยเช่นเดียวกันในสัปดาห์หน้าครับ
ส่วนวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับ

ส่วนใครจะเดินทางไปต่างประเทศตรวจสอบสภาพอากาศกันต่อได้นะครับ
วันนี้ผมลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ